กลายเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองนะคะกรณีขันแดง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเขานำกำลังเข้าไปตรวจค้น
แล้วก็ยึดขันสีแดงที่บ้านของอดีตสสน่านพรรคเพื่อไทยสามคน
มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ตามประมวลกฎหมายอาญาไปหนึ่งคน
เพราะว่าได้แจกไปแล้วสำหรับขันสีแดง
ส่วนอดีตสอสออีกสองคนไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
เพราะว่าเจอขันสีแดงแต่ยังไม่ได้ไปแจกประชาชน
เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นประเด็นนะคะที่ทำให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีต้องออกมาบอกว่าจริงแล้วต้องไปตรวจสอบ
กรณีการแจกขันสีแดงมันกระทบต่อความมั่นคงหรือไม่
เพราะว่าขันสีแดงนี้มีการระบุชื่อว่าได้มาจาก
อดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัฒน์
ซึ่งนายทักษิณเป็นผู้ต้องหาหนีคดีอยู่นะคะ
ส่วนตัวนายทักษิณเองก็ถึงขั้นต้องออกมาโพสต์
ข้อความในโลกโซเชียลบอกว่าแน่จริงก็แจ้งข้อหามาเลย
โดนมาหลายข้อหาแล้วอีกสักหนึ่งข้อหาจะเป็นอะไรไป
เป็นข้อหาเรื่องของขันแดงเอาสิสื่อต่างประเทศจะได้
มาสนใจกันหน่อยว่าเมืองไทยแหมมีการดำเนินคดีเพราะแจกขันสีแดง
นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
กรณีทหารบุกเข้าไปยึดขันสีแดงที่สำนักงานอดีตสสน่านพักเพื่อไทย
ซึ่งก็บอกว่าส่วนตัวทำแจกทุกปีอยู่แล้วแจกทุกครั้งไม่เคยมีปัญหาอะไร
แต่วันนี้ทหารตั้งข้อหาว่าผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ตามประมวลกฎหมายอาญา
และคาดคันให้อดีตสสน่านทั้งสามคนที่แจกขันน้ำสีแดง
พร้อมชื่อของนายทักษิณเนี่ยท้าเลยนะคะบอกว่าตั้งข้อหามาเลย
เอาเวลาไปดูแลประชาชนเรื่องภัยแรงเรื่องระเบิดภาคใต้
เรื่องยาเสพติดที่ระบาดเต็มเมืองให้คุ้มกับเงินภาษีอากรดีกว่าไหม
นายทักษิณย้ำว่าถูกยัดข้อหามาหลายคดีแล้ว
จะโดนข้อหาแจกขันน้ำทำลายความมั่นคงอีกก็คงจะไม่เป็นไรละมั้ง
ถือเป็นข่าวดังไปทั่วโลกว่าอดีตนายกรัฐมนตรีของไทย
โดนข้อหาแจกขันน้ำทำลายความมั่นคงเนื่องในวันสงกรานต์
หรือว่าอาจจะเป็นนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาลนี้
ทำให้วันสงกรานต์ไทยโด่งดังไปทั่วโลกในยุคเศรษฐกิจฝืดเคือง
นี่เป็นข้อความในอินสตาแกรมส่วนตัวของนายทักษิณนะคะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
ให้สัมภาษณ์หลังจากเดินทางกลับมาจากการประชุมผู้นำว่าด้วยความมั่นคงทางนิวเคลียร์ที่สหรัฐอเมริกา
กรณีที่ทหารเข้าไปตรวจค้นยึดขันน้ำสีแดงในหลายพื้นที่ของภาคเหนือนั้น
นายกรัฐมนตรีบอกว่าสั่งการให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
ถ้าพบว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินคดี
ฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีพูดถึงประเด็นนี้ค่ะ
เขาสีแดง สีแดง สีเหลือง สีอะไรก็ตักน้ำอาบได้มั้ย ทำไมอยากได้สีแดง สีแดงมันอาบแล้วสบายกว่าสีอื่นเหรอ?
แล้ววันนี้ใครตักอาบใครใครอาบน้ำตักขันบ้างเธอใช้ขันหรือเปล่า
แล้วทำไมอยากได้ขันใบกี่สตางค์ซื้อไม่เป็นนะ

ไปเช็คดูสิ สนับสนุนการผู้กระทำความผิดหลบหนีคดีอะ
บางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ผิดกฎหมายหรอกบางอย่างก็ผิดบางอย่างก็ไม่ผิด
แต่บางอย่างมันสมควรทำไหมเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าความละอายเกรงกลัวต่อบาปไง
เธอก็รู้เจตนาเขาทำเพื่ออะไรเธอก็เป็นเครื่องขยายเสียงเขาอยู่ทุกวันนั่นแหละ
ถ้าเจตนาดีมันจะไปแจกทำไมขันน่ะฮะแจกตุ่มสิแจกตุ่ม
เอาไว้ไว้เก็บฝนยังไงเล่าตุ่มขันขึ้นมาทำไม
ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีเล่นมุกนะคะ ผู้สื่อข่าวถามว่ากรณีขันแดง
ท่านนายกก็เงียบไปนิดนึงแล้วบอกอะไรนะดินแดงเหรอ สื่อก็ไม่ใช่ขันแดง
ท่านนายกก็บอกว่าก็แจกตุ่มเสียไว้รองน้ำในช่วงหน้าแล้งรองน้ำฝนแบบนี้นะคะ
แจกกันทุลักทุเลเลยถ้าเป็นแบบนั้น มันกลายเป็นประเด็นร้อนจริงๆ
เนี่ยค่ะก็เป็นสองฝั่งที่พูดถึงเรื่องของขันแดง
เป็นฝั่งของอดีตนายกทักษิณแล้วก็ฝั่งของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
จริงแล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์เรื่องของการประชุม
ผู้นำว่าด้วยความมั่นคงทางนิวเคลียร์ด้วยนะคะ ซึ่งก็ย้ำว่าเป็นการลงนามความร่วมมือ
ไม่ได้เป็นสัญญาทางกฎหมายเป็นการร่วมมือกันป้องกัน
ระมัดระวังการใช้พลังงานนิวเคลียร์ รวมถึงป้องกันการรั่วไหลของสารกัมมันตภาพรังสี
ซึ่งคนไทยควรเรียนรู้ ถ้าสารเหล่านี้รั่วไหลออกมา
ยืนยันว่าจะมีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างแน่นอนค่ะ